คุณผู้ชมครับเดิมทีกรมเจ้าท่าเนี่ย
วันนี้เขาจะเคลียร์และทำความสะอาดท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ที่แฟนคลับทั้งในประเทศต่างประเทศส่งดอกไม้นะฮะ
มาวางกองกันเอาไว้ปรากฏว่าพอพิธีชาปนกิจเลื่อนเนี่ยนะฮะ
คือเขาบอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะจัดให้เรียบร้อยจัดให้ปลอดภัย
แต่จะเปลี่ยนจากที่โป๊ะเรือนะไปวางที่สารารอเรือแทน
นะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะจะได้เพราะตรงนี้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
แม้ว่าจะ สิบแปด วันได้แล้วแต่แฟนคลับยังมากันต่อเนื่อง
นี่ฮะเอาดอกไม้มาวางไม่เพียงแต่คนในประเทศไทยเราเท่านั้นนะครับ
กลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมหรือคนที่เขาติดตามคดีนี้นะฮะ
โทรแจ้งนะครับให้ร้านดอกไม้ไปส่งไปวางนะครับ
แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความรักและความอาลัยด้วย
ขณะที่กรมเจ้าท่าร่วมกับสำนักงานสาธารณสุข
และสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ
ช่วยกันย้ายช่อดอกไม้รูปภาพและสิ่งของต่าง
แฟนคลับของคุณแตงโมเอามาวางที่โป๊ะเรือ
แทนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดอกไม้และสิ่งของมีเยอะ
มันมันกินพื้นที่โป๊ะนะฮะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อแฟนคลับ
ที่เอาช่อดอกไม้มาวางได้ ล่าสุดครับ
คุณเบิร์ตฮะแฟนของคุณแตงโมนะครับ
มาวางให้คุณแตงโมที่ท่าเรือแล้วเขียนข้อความว่า
แบ่งมาส่วนหนึ่งเอามาให้โมนะ
เห็นไหมว่ามีคนรักโมมากคนรักโมเยอะเลย
ขณะที่บรรยากาศช่วงบ่ายแดดร้อนแค่ไหนนะ
แต่แฟนคลับของคุณแตงโมยังนำช่อดอกไม้มาวาง
ยังไม่ขาดสายครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะบรรยากาศช่วงบ่ายครับ
ถือช่อดอกไม้สีขาวมาวางไว้อะไรให้กับคุณแตงโมนะครับ
แล้วบอกด้วยว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ
นี่มาเต็มยศหน่อยนะครับ เป็นแฟนคลับด้วยป่ะฮะ ก็ผมติดตามน้องมานานนะครับ ชอบอยู่นะครับผม แต่ น้องยังแบบเนาะ นานแล้วหลายปีแล้ว ปีหลายปีแล้ว รู้รู้สึกไงกับการเสียชีวิต ก็ ผมว่า ทุกคนคงไม่อยากให้เกิดอะเนาะ นี่แหละค่ะก็เป็นแฟนๆของคุณแตงโม
ซึ่งยังมีการเอาดอกไม้ไปวางอาลัย